เรื่องยาเสพติดนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับปราบปรามกันอย่างต่อเนื่อง
เราก็เห็นข่าวนี้ทุกวันครับดังนั้นแล้วเราควรจะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เพราะว่าตำรวจเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ดำเนินการอย่างเข้มงวดกวดขันนะครับ
คราวนี้เป็นปฏิบัติการตรวจจับยาเสพติดล็อตใหญ่อีกหนึ่งครั้ง
ซึ่งตำรวจปรับปรามยาเสพติดสี่ก็ทลายเครือข่ายลักลอบขนยาเสพติด
พร้อมกับยาไอซ์อีกประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมนะครับในพื้นที่ด่านตรวจชุมพร
ก่อนที่จะทะลักไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ลงไป
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าจับตัวนายอาสหาอาแวร์
และนายอิริยะบินอารมณ์ชาวจังหวัดนราธิวาสกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่
ที่มารอรับไอซ์น้ำหนัก ห้าร้อย กิโลกรัม มูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท

ริมถนนกาญจนวนิชตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นการขยายผลจากการจับรถบรรทุกสิบแปดล้อพ่วง
ที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสี่ด่านจังหวัดชุมพร
พบพิรุษต้องสงสัยจึงเรียกตรวจสอบโดยละเอียด
พบไอซ์ห้าร้อยกิโลกรัมซุกซ่อนอยู่ในรถบรรทุก
โดยใช้สั่งข้าวโพดปิดบังอำพราง
จึงจับตัวนายอนุชากล้องสูงเนิน
นายเอกลักษณ์แดงสูงชาวจังหวัดนครราชสีมา
นายเสกสรรอินแกลงคนขับรถบรรทุก
นางสาวสุรัตนาเจตบุตรและนางสาวกันนิกาวาแววมาสอบสวน
จึงให้การรับสารภาพว่าเตรียมนำยาเสพติดล็อตนี้
ส่งให้กับเครือข่ายในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ตั้งด่านนะครับก็เพราะว่ามีรถเข้ามาจอด
จะไม่ยอมเข้าด่านอาจจะเป็นว่าเขากลัวตรวจปัสสาวะ
หรืออะไรอย่างนี้ครับเราก็สงสัย

หลังจากที่เราพูดคุยกับเขาก็พบว่า
รถเนี่ยไม่ใช่ของเขาก็เป็นพิรุษแล้ว

และระหว่างที่ขึ้นไปตรวจสอบเราก็ถามเขาว่ามากี่คน
เขาก็ยอมรับว่ามากับเพื่อนอีกคันหนึ่งเป็นกระบะ
ผู้ต้องหายังให้การรับสารภาพอีกว่า
รับคำสั่งจากนายไข่ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงชาวจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือ
ให้ขับรถขนไอซ์จากตำบลดอกคำใต้

เพื่อส่งให้กับเครือข่ายและยาเสพติดทั้งหมด
จะถูกส่งไปยังจังหวัดนราธิวาส
เพื่อส่งออกไปอย่างประเทศเพื่อนบ้าน
คำรับสารภาพของผู้ต้องหา
บอกว่าเคยรับจ้างในไข่ค้นยาบ้าหกแสนเมตร
ในราคา หกแสน บาทจึงชะล่าใจ
รับขนส่งไอซ์ล็อตใหญ่โดยคิดค่าจ้างสองล้านบาท
ซึ่งในไข่ได้จ่ายเงินล่วงหน้า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
เข้าบัญชีธนาคารของนายเสกสรร

อยู่ระหว่างแกะรอยเส้นทางทางการเงิน
ประมาณห้าร้อยกิโลเนี่ย
ธนาคารของเขาเนี่ยคงจะต้องใช้เวลารวมนาน
เพราะของพวกนี้มันมันไม่ใช่ว่า ผลิตเสร็จแล้วเป็น
เป็นห้าร้อยกิโลนะมันกระจายสู่ที่เก็บของมัน

ผู้ที่ถูกสั่งการเนี่ยก็จะเรียกของพวกนี้มารวม

จะมีโอกาสจับได้ถึงกลุ่มนายทุนหรือว่า
นอนครับงานนี้เราก็ได้ถึงในทุนแน่นอน
เพราะตอนนี้เรามีเป้าหมายอยู่แล้วไง
เป้าหมายจากการที่เราจับสองร้อยกว่ากิโล

แล้วก็ บชปศหนึ่งครั้ง
รวมแล้วก็คือกลุ่มเก่าในทุนกลุ่มเก่า
ข้อมูลของตำรวจปราบปรามยาเสพติดพบว่า
สถานการณ์ยาเสพติดในประเทศไทย
ทั้งยาบ้าไอซ์และเฮโลอีน
ถูกลักลอบนำเข้ามาจากชายแดนภาคเหนือ
ซึ่งอยู่ติดกับโรงงานผลิตยาเสพติด
และแหล่งเก็บยาเสพติดของเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ภาคกลาง
เพื่อลงสู่ปลายทางในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ทางอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส

ข้อมูลหลักฐานเพื่อดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ไม่ปล่อยให้เครือข่ายข้ามชาติใช้ไทยเป็นเส้นทาง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน